อย่าอ้างดีกว่าว่ามันเป็นยุคภาวะของโรคระบาด
ก็เลยทำให้ลำบากมากขึ้นแล้วกลายเป็นต้องไปขโมยของเขา
อันนี้เป็นโจรที่เขาอ้างว่าอยากจะกินน้ำพริกคุณอริยา
เหรอ อยากกินน้ำพริกแต่ที่เอาไปด้วยเนี่ยเป็นกระเป๋าทั้งใบ
เอาไปซื้อน้ำพริกไงคุณ อ๋อ อ๋อแต่ว่าเอาน้ำพริกไปด้วย
เขามีน้ำพริกแขวนอยู่หน้ารถทีนี้ไม่ต้องรอนานแล้วค่ะ
แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วโจรลักน้ำพริก
แต่เอากระเป๋าเข้าไปทำไมนะคะ
อ่านี่คือผู้ต้องหาล่ะค่ะนายอนุรักษ์อับดุลล้ออายุสี่สิบปี

ถูกจับได้ที่ห้องเช่าในจังหวัดชนบุรีนะคะ

ตำรวจก็แกะรอยจากคลิปภาพวงจรปิดแล้วค่ะ
ไปดูคลิปภาพวงจรปิดกันหน่อยณวันที่ก่อเหตุ
นี่นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
อะมาอย่างช้าๆจอดค่ะ
คุณพี่อนุรักษ์ก็เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวน้ำเงินจอดหน้าร้าน
จากนั้นก็เดินเยื้องย่ายเข้ามานะคะ
ช้าดูลาดเราก่อนดูลาดเราก่อนเอ๊ะ
เห็นมันมีกระเป๋ามีถุงกับข้าววางอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซคันนี้

แต่เออเนี่ยเนี่ยอะหยิบไปเลย
พอหยิบไปเสร็จก็ขึ้นรถตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ขี่หลบหนีไป
ผู้เสียหายนะคะเขาบอกแบบนี้
คุณพิญญาพัฒน์ค่ะอายุยี่สิบแปดปี
บอกว่าในกระเป๋าสะพายใบนี้มันมีทรัพย์สินเขาเยอะแยะเลยนะ
เงินสดอีกสองหมื่นกว่าบาท ยังมีเหรียญท้าเวสสุวรรณสององค์ ค่ะ
แล้วหลังจากจับกลุ่มได้เธอบอกว่าเธอก็ได้ทรัพย์สินกลับคืนมาเกือบครบ
แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คือเงินสดนะคะ

เนี่ยใช้ไปจนเหลือสี่ร้อยบาท
แต่ประเด็นคือผู้ต้องหาเขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชม
อ้างว่าตกงานวัน เกิดเหตุขี่รถไปผ่านตรงหน้าร้านตรงนั้นน่ะ อืม
แม้เห็นมีถุงกับข้าวแขวนอยู่โอ้ยอยากกินน้ำพริก

ก็เลยหยิบไม่รู้หยิบยังไงเอากระเป๋าเข้าไปด้วยนะคะ

เจ้าตัวบอกไม่รู้เลยแหละว่าในกระเป๋ามีทรัพย์สินมีค่าอยู่เยอะขนาดนี้
แล้วก็เอาเงินไปซื้อกับข้าวกินซื้อน้ำพริกมากินเพิ่มด้วยนะคะ
และอีกอย่างคือซื้อยาบ้ามาเสพค่ะ อะลองฟังเสียงเขาดูหน่อย
ก็กินสามวันอะกินสามวันเลยแล้วโดนจับเลย
เลยหยิบมาหมดเลยไง ไอ้ส้มตำผมก็จะเอามาด้วยมันก็หล่น อ๋อส้มตำ
โจรเราต้องยอมรับ คุณจะว่าอะไรก็ว่าเถอะ เพราะมันผ่านไปแล้วไง
เออเขาก็ถามอะแล้วจะเอาน้ำพริกทำไมพี่ไม่หยิบน้ำพริกอะ
อาจจะว่าไงก็ว่าผมพลาดไปแล้วล่ะนะคะ
เออ คุณผู้ชมจากเรื่องขโมยขโจรดูเรื่อง